กันมาอย่างเดียวไม่พอบางคนอยากให้เราฝากร้านด้วย
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้ร้านที่จะนำเสนอนะคะเอาใจคนที่รักแบบว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
วันนี้ค่ะเป็นร้านภูนิกาชาผิวมะกรูดนะคะ
เป็นชาสมุนไพรจากผิวมะกรูดเลย
ส่งตรงจากบ้านสวนปูนิกาอัมพวาเป็นแบบครัวเรือนไม่ใช่โรงงานใหญ่โตอะไรนะ
เขาใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะใช้ความรู้ของชาวสวนของคุณย่าแล้วก็คุณพ่อมารวมกัน
แล้วก็ประสบการณ์กว่า ห้าสิบ ปี มีจริงๆแล้วคือมีหลากหลายอย่าง
มีแบบเป็นชาสมุนไพรผลไม้สมโอขาวใหญ่มะพร้าวน้ำหอมต่างเยอะแยะมากมาย
กลิ่นนะบอกเลยหอมผ่อนคลายแนะนำสำหรับคนที่นอนไม่หลับด้วยค่ะ
หลับยากนอนดึกต้องการพักผ่อนไม่มีคาเฟอีนนะคะ
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ
ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะหนึ่ง สอง สาม แชะ หนึ่ง สอง สาม แชะ
ใครจดไม่ทันถ่ายไม่ทันเอาไงดีอยากจะสั่งมาลองชิมดู
เราช่วยโปรโมทร้านให้คุณอยู่แล้วนะครับก็ไปดูกติกากันได้ด้วยนะ
ถ้าอยากจะโปรโมทร้านสัก สองถึงสาม ภาพภาพนิ่งนะหรือไม่ก็คลิปคลิปวิดีโอ
เอาแบบสั้นไม่ขอเกินหนึ่งนาทีเอาสักสามสิบวิอะไรอย่างนี้ผมว่ากำลังดีครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะก็ส่งกันมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้านะคะ
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน